หมกเมาะอาหารจานพิเศษประเภทแกงของชาวไทยพวน
เพราะจะปรุงขึ้นเฉพาะในโอกาสพิเศษเท่านั้นเช่นในงานแต่งงานของคนไทยพวน
โดยคนไทยภวรจะไม่กินรสหวาน อาหารที่ปรุงจึงไม่หวาน
หมกเมาะเป็นอาหารที่มีหน้าตาคล้ายพะแนงของภาคกลาง
แต่จะมีน้ำน้อยมากเป็นแบบคลุกคลิก ที่ในภาษาไทยพวนจะเรียกว่า น้ำจึ้มจื้อ
ซึ่งเป็นรสชาติที่ได้จากกะทิเป็นหลัก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน